อันนี้เนี่ยลูกจ้างขโมยทุเรียนจากสวนนายจ้างนะ
จะเอาไปขายปรากฏขายไม่ได้
เอาทำไงก็จะเอามาเก็บไว้
นี่แหละโดนเลยเกมเลยของจริงค่ะ
นี่แหละคนนี้แหละแหมนั่งคุกเข่าแล้วหน้าตาแบบโอ๊ย

คนนี้คือนายลีอายุสามสิบสามปีเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
เขายอมรับผมนี่แหละเข้าไปขโมยทุเรียนในสวนของของนาย
ก็คือนายโอภาษเวชสุดในซอยสกุลศรี
ที่ตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
นายโอภาสคือใครล่ะคือนายจ้างของผมเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบหก เมษาที่ผ่านมาค่ะ
แล้วไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวไงที่นั่งข้างด้วยกันเนี่ย
ชื่อว่านายไรนามสกุลเซียนอายุสี่สิบห้าปี
ที่เมื่อกี้พูดชื่อตาไรอะนะ คนนี้ นะ ใช่ ใช่ คนนี้แหละ
ก็นี่แหละโดนจับกลุ่มตัวได้ทั้งสองคนเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกผู้ใหญ่สุมิตรหอมฉินเนี่ย
รีบแจ้งตำรวจที่สพมะขามเลยแล้วก็ไปตรวจสอบ
จับตัวในลีกับในไรเอาไว้ได้
ชาวบ้านเขาคุมตัวไว้ได้ก่อนนะแล้วถามว่าของกลางล่ะ
นี่คุณผู้ชมของกลางเป็นหมอนทองสิบสี่ลูก

ใช่ก็นำตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ก็ถามในลีกับในไรเขาก็รับสารภาพนะ
บอกว่าก็ช่วยกันขโมยทุเรียนจากสวนของนายโอภาส
จ้างผมตอนที่ทำงานผมก็เอาทุเรียนบางส่วนไปซ่อน
เอาไว้บริเวณร่องน้ำท้ายสวนพอเลิกงานปั๊บ
ผมก็ไปขนทุเรียนที่ซ่อนไว้ไปขาย
นี่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างทั้งสองคันเลย
สีแดงกับสีน้ำเงินนี่แหละคันที่ใช้ก่อเหตุ
ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังต่อนะพอเอาทุเรียนที่ขโมยมาได้ไปขาย
ไม่มีคนซื้อ ทำยังไงดีอะ
ก็เอาทุเรียนกลับมาที่พักไงแล้วก็มาโดนจับได้
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ลูกบ้านไปเห็นว่าลีกับไร
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขนทุเรียนไปขนไปแบบดึกดื่นไง
แล้วท่าทางเนี่ยเฮ้ยทำไมลีกับไรมันมีพิรุธอย่างนี้วะก็เลยขี่รถสะกดรอยตามไปจนรู้ว่าอ๋ออ๋อ ท่าทางมีพิรุธที่ว่าเอาทุเรียนเนี่ยไปตะเวนขายตามแผงผลไม้ริมถนน แต่มันดึกแล้วว่ะพี่เบิร์ต แผงรับซื้อเขาปิดไปหมดแล้ว อ่าอืมครับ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
เหตุแบบนี้มาแล้วด้วยนะ ตำรวจบอกแบบนี้น่าจะมีคนก่อเหตุมากกว่าสองคนอ้าวเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องขยายผลต่อไปด้วยนะคะและนี่ก็คือเป็นทุเรียนที่สวนที่ลูกจ้างเนี่ยแอบขโมยเอาไปขายนะคะ
อาจจะไม่ได้จบแค่ลีกับไรนะ ไม่รู้จะมีคนอื่นเพิ่มหรือเปล่า ใช่ ครับ